เรื่องนี้ต้องขึ้นอยู่กับความเชื่อนะฮะ
แต่หลายคนที่ผมได้พูดคุยได้สอบถามมาเขาบอกว่า
ถ้าเจอกับตัวเองเนี่ยแล้วจะรู้
อย่างคุณแจ๊กเกอรีนผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวีนะครับ
ที่เขาไปสอบถามมาแล้วก็ได้เจอกับตัวเอง
มีประสบการณ์ร่วมในเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ก็สืบเนื่องมาจากการเสียชีวิตของน้องอิน
น้องอินอดีตดาราเด็กชื่อดังที่เสียชีวิตในวัย ยี่สิบ ปี

เมื่อเจ็ดเมษายนที่ผ่านมาเป็นข่าวดังมาก
ทงพิธีก็มีเสร็จสิ้นเรียบร้อยหมดแล้ว
พิธีชาปนกิจศพลอยอังคาร
ทางครอบครัวก็ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของน้องอิน

ก็นิมนต์พระสงฆ์ไปเนี่ยฮะภาพในวันนั้น
รู้สึกจะช่วงสองสามวันหลังเกิดเหตุนี่แหละนะครับ
คุณบินบรรลือฤทธิ์ที่เป็นคนสนิทของทางครอบครัว

บอกว่าน้องอินมาหาก็ยังคุยกับน้องอินบอกว่าเออไปเถอะ

ก่อนหน้านี้คุณแม่ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
ว่าช่วงที่สวดนะคะสวดพระอภิษฐรรมเนี่ย
ก็มีเด็กข้างบ้านหลานตัวเล็กก็มาตะโกนว่า
พี่อินมายืนอยู่หน้าบ้านพี่อินมายืนอยู่หน้าบ้าน
มีเด็กข้างบ้านเห็น นะฮะ

ก็เหตุการณ์ผ่านพ้นมาจนถึงวันนี้นะครับ
ล่าสุดครับมีการโพสต์ในเฟซบุ๊ก
ของแจ็คจิลกุมารทอง
จิลนี่เป็นผู้ที่เขามีเรื่องของกุมารทอง
มีเหรียญพี่นวลใช่ค่ะ
เรื่องของศัยศาสตร์อะไรต่างตามความเชื่อ
ก่อนหน้านี้สมัยเป็นวัยรุ่นก็เคยออกเทปคู่กันมาแล้วนะครับ
จิลกุมารทองเนี่ยได้โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊ก
ระบุถึงน้องอินที่เสียชีวิต
ผ่านเฟซบุ๊คของตัวเองเนี่ยยาวเหยียดเลย

คืนวันที่สิบสามเมษายน

คุณแจ๊กเกอรีนผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

คือคุณแจ๊กกะรีนเนี่ยเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อย
คือคุณจักรีนเนี่ยผมก็ได้ถามคุณจักรีนนะ

ปกติแล้วตัวเองก็เป็นคนไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่

แต่วันที่
ไปทำข่าวน้องอินเสียชีวิต

คุณจักรินบอกว่าช่วงนั้นก็เอามือถือไปถ่ายคลิป

เหมือนมีผู้หญิงมาร้องไห้อยู่ข้าง
แบบสะอื้นสะอื้นก็เก็บคนเดียวอยู่ในใจ
ค่ะด้วยความที่คุณแจ๊กรีนเขาก็ไม่ค่อยได้เชื่ออะไรแบบนี้มากนัก
แต่ก็รู้สึกได้ว่ามันเป็นเสียงเหมือนผู้หญิงมาร้องไห้

เพราะดูคนอื่นรอบข้างเขาก็นั่งกันแบบปกติ

พอมาวันนี้เห็นแจ็คจิลกุมารทองโพสต์แบบนี้
ไปสัมภาษณ์เพื่อจะเออถามข้อเท็จจริงอะไรอย่างนี้
แจ็คกะจิลบอกกับแจ๊กกะรีนว่ายังไงไหม

แจ็คกะจิลกุมารทองบอกกับแจ๊กกะรีนผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราบอกว่า

เขาก็พยายามสื่อพยายามหาคุณอยู่นะ

คุณแจ๊กกะลินก็เลยย้อนไปถึงวันที่

และอินบอกว่าให้บอกพี่จักรีนว่า

ไม่ได้บอกใครเลยว่าพรุ่งนี้จะต้องเดินทาง

โดยส่วนตัวมันเลยเกิดความเชื่อขึ้นมาทันที

ว่าน้องอินมาหาแจ็คกับจิลจริง

ทำพิธีเชิญวิญญาณไปนะ

เดี๋ยวฟังที่แจ็คกับจิลได้

แต่ลักษณะอินที่เข้ามาเนี่ย

มันเหมือนค้ำช้ำเลือดช้ำอืดแล้ว

อิมตายตอนตีสามห้าสิบห้านะ
ไม่ได้ตายทันทีอิมเอามือเอื้อมมาเปิดประตู

แต่อิมอะไปคว้าประตู

พอคืนที่สามปุ๊บประมาณตีหนึ่งสิบนาที

สักประมาณสิบนาทีสัญญาณการขโมยดัง

เฮ้ยอิมเนี่ย

พี่ไม่รู้จะสื่อให้ทางใครเขารู้แล้ว

สัญญาณในบ้านดังปิ้วปิ้วปิ้วปิ้ว

ผมตกใจอะ ตกใจแบบ เมื่อคืน รปภเดินมาดูฮะ

มาดๆเลย คือจิวโพสต์ปุ๊บไม่จบจิวก็โทรบอกว่า
ตอนตีโพสต์ตอนเที่ยงคืนกว่าเมื่อคืนนะ
เราก็โอเค อิมโพสต์แบบนี้แล้ว
ถ้าเขาไม่มาช่วยไม่ต้องมาหาพี่อีกนะ
ไม่เอาอีกแล้ว มีกลิ่น มาน้ำหอมโชยมา กลิ่น กลิ่น
แล้วมันก็มาถามผมว่าได้กลิ่น

หลังจากนี้ให้กับพี่น้องญาติพี่น้อง

คนที่เห็นคนที่เจอน้องอินเนี่ยคือจิลคนเดียว

แต่ว่าจิลเนี่ยเขาบอกว่า
ที่เขาเจอที่ เขาเห็นน้อง อินแล้วมาหาเขาเนี่ยทำการยึด

เพราะว่าไม่เคยร่วมงานไม่เคยรู้จักอะไรกันมาก่อนหรอก
เดี๋ยวหลายคนจะสงสัยติดใจว่าอ้าว
ไม่ใช่ญาติพี่น้องแล้วน้องอินจะมาหาทำไม

เพราะว่าตัวเองก็มีเรื่องของกุมารทอง
เรื่องของล็อกเก็ตที่นวลอะไรพวกนี้อยู่

ก็สืบเนื่องมาจากตอนที่น้องอินประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตแล้วเนี่ย
มีวันหนึ่งต้องขับรถผ่านแถวนั้นพอดี
แล้วจิลเนี่ยก็คิดอยู่ในใจแล้วก็พูดออกมา

เพียงแต่ว่าตัวเองก็มีลูกสาวสามคน

เห็นที่เกิดเหตุแล้วก็รู้สึกสงสารน้องอินที่อายุยังน้อย

ก็เลยคิดในใจแล้วก็พูดออกมาว่า

ที่เขาเล่ามาสักครู่นี้สามวันติดที่เจอ

น้องอินพยายามจะสื่อหลายครั้ง
แต่อาจจะไม่มีใครรู้สึกไม่มีใครเห็น
เช่นไปยืนอยู่หน้าบ้าน
เช่นคุณแจ๊กกะรีนได้ยินเสียงร้องอยู่ข้างหู

บอกว่าถ้าตามปกติแล้วเนี่ย

โดยฉับพลันแบบอุบัติเหตุหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
คืนแรกวันแรกเขาจะยังไม่รู้หรอกสามคืน
วันแรกก็ยังไม่รู้ว่าเขาเสียชีวิต
โดยวันแรกถ้าเป็นอุบัติเหตุ
เขาจะไปที่จุดหมายปลายทางที่เขาต้องการไปก่อน

วันที่สองเขาจะกลับมาหาคนที่เขารักที่สุด

วันที่สามก็อาจจะกลับไปที่จุดเกิดอุบัติเหตุ

ซึ่งตรงนี้พิธีการเชิญวิญญาณเนี่ยยังไม่สำเร็จนะครับ
กกะจิลยืนยันว่าไม่ได้ต้องการเกาะกระแสหรืออยากดังนะครับ
เพียงแต่อยากบอกคุณแม่ของน้องอินแล้วก็ญาติญาติให้ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณให้ถูกต้องอีก

พร้อมกับเสื้อใบผืนนี้สิ่งต่างๆที่ผมทำเนี่ย
เพราะน้องเขาเหมือนคล้ายลูกผม

ก็แค่อยากจะให้เป็นอุทาหรณ์หรือว่าเป็นอะไรต่าง

ไม่ได้มาเพื่อที่จะมาโหนกระแสไม่อยากดัง
เราอยากให้ทำถูกต้องตามวิธีการนะครับ
แล้วก็อยากให้น้องอิมไปที่สบาย

ก็ยืนยันว่าไม่ได้เกาะกระแสอะไร

ส่วนเรื่องพิธีกรรมต่างก็ต้องให้ครอบครัวน้องอินดำเนินการ

ก็แล้วก็ตอนที่จิลกำลังชี้ให้ช่างภาพของไทยรัฐทีวี
เราถ่ายตามจุดต่างตามกล้องวงจรปิดที่เขาเล่า
คืนสุดท้ายใช่ไหมคืนที่สามที่น้องอินมาหา
แล้วมีสัญญาณดังเหมือนมีอะไรผ่านนะครับ
อยู่ดีครับจิลก็เดินมาบอกน้องอิน
บอกว่าน้องอินเนี่ยตอนนี้กำลังสื่อสารอะไรบางอย่าง
ฝากถึงแจ๊กกะรีนผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีให้ไปบอกคุณแม่
ซึ่งภาพต่อไปนี้ต้องคุณผู้ชมต้องใช้วิจารณญาณนะครับ
ในการรับชมกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับ พี่ไอ้อินเข้ามา ไอ้อินเข้ามา เนี่ย เข้ามาที่กูเนี่ย เขาเขาบอก
ให้ไปบอกแม่เขาด้วย แม่เขาคนเดียวคนอื่นไม่เชื่อเขา ไปหาแม่ บอกแม่ด้วยให้กินข้าวทำอย่างอย่างที่เขาอยากกินอะไรวะ
แม่รู้ บอกทุกบอกแม่ด้วยว่าหนูยังอยู่ที่เดิม

คุณชิวบอกว่าน้องอินฝาก ให้คุณจักรินไปบอกคุณแม่ ว่าให้ทำบุญมาให้หน่อย ในอาหารที่อยากทานส่วนอาหารอะไรคุณแม่รู้นะครับ ค่ะ
คุณแจ๊กกะรีนก็เลยพยายามโทรศัพท์ติดต่อไปยังผู้จัดการส่วนตัวที่ดูแล น้องอินนะฮะตอนนี้ก็มาดูแลคุณแม่น้องอินอยู่ในช่วงเวลานี้นะครับ
เพื่อจะให้พูดคุยกับคุณแจ๊คคุณจิลนะครับก็ปรากฏว่ายังไม่ได้คุยกันนะฮะ
แต่ว่าก่อนหน้านั้นไม่กี่ชั่วโมงผู้จัดการของน้องอินรวมไปถึงแบมบี้ ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของน้องอินก็เพิ่งเปิดเผยกับคุณจักรีนว่า
ลึกแล้วทางครอบครัวหรือว่าคุณแม่ก็รู้สึกอยู่ว่าน้องอินเนี่ยยังไม่ได้ไปไหนก็ยังอยู่ที่เดิม
ก็ตั้งใจไว้ว่าหลังหมดช่วงเทศกาลสงคราน ก็จะไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณน้องอินกลับบ้านอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
ตอนนี้ยังติดสงกรานอยู่นะฮะตอนนี้ก็พอหมดสงกรานแล้วเดี๋ยวก็จะดูว่าจะเป็นวันไหนอะไรยังไง
ก็ยังไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องที่จะมีอะไรที่สรุปเป็นข้อเท็จจริงอะไรได้อะเนาะ
มันขึ้นอยู่กับวิจารณญาณแล้วก็ความเชื่อด้วยนะครับ
แต่ก็เป็นสิ่งที่เราสะท้อนมาให้เห็นหลังจากที่มีการโพสต์เฟซบุ๊กแล้วเราก็ไปถามข้อเท็จจริงมาให้
ใช่ค่ะแจ็คจิลก็บอกว่าถ้าทางครอบครัวหรือว่าคุณแม่ของน้องอินอยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมก็หลังไมค์คุยกันได้
อันนี้ก็ตัวเองตั้งใจจะช่วยนะคะ